ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ วันของการเข้ารับการรักษาโรคไข้เลือดออก
ชนิดรุนแรงของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ได้มีการออกแถลง
การความคืบหน้าในการรักษาออกมาอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งหมด สิบเก้า ฉบับด้วยกันครับ
ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาโรคไข้เลือดออกที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ เก้า พฤศจิกายน
โดยตลอดระยะเวลาของการรักษากว่า เจ็ดสิบ วัน ทางโรงพยาบาลได้แถลงการอาการป่วย และผลการรักษาทั้งหมด สิบเก้า ฉบับดังนี้
แถลงการฉบับที่ หนึ่ง และ สอง ของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ปทฤษฎีสหวงศ์มีอาการเลือดออกรุนแรงในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
มีอาการตับวายไตวายและความดันในช่องท้องสูง
จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างจำเพาะ
ซึ่งผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้เลือดออก
ส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ต้องปั๊มหัวใจเป็นเวลาสามนาที
ก่อนจะใช้ยากระตุ้นความดันขนาดสูงอย่างต่อเนื่อง
แถลงการฉบับที่ สาม และ สี่ ของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ยังมีเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดอยู่
ต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
สัญญาณชีพโดยทั่วไปคงที่มากขึ้น

ยังต้องใช้เครื่องฟอกไตและเครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ
แถลงการฉบับที่ ห้า และ หก ของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน
อาการโดยทั่วไปคงที่ตลอดคืน

แต่ยังคงต้องใช้ยากระตุ้นความดันอย่างต่อเนื่อง
การตอบสนองของม่านตาคงที่

จากภาพรังสีทรวงอก แต่ยังมีเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย ต้องได้รับเลือดเป็นระยะ แถลงการ
ฉบับที่ เจ็ด ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาการโดยรวมมีความดันเลือดต่ำเป็นระยะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะระยะสั้น

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาการทั่วไปหัวใจเต้นผิดจังหวะมากขึ้นและควบคุมได้ยาก ความดันเลือดต่ำเป็นระยะจำเป็นต้องใช้ยากระตุ้นความดันขนาดสูง สงสัยมีการติดเชื้อในปอดด้านขวา
แถลงการฉบับที่ สิบ ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะและความดันเลือดควบคุมได้ดีขึ้น
ผู้ป่วยยังอยู่ในภาวะวิกฤตคงที่
แถลงการฉบับที่ สิบเอ็ด ของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
จำเป็นต้องทำการผ่าตัดเพื่อระบายเลือด
ในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายอย่างเร่งด่วนในช่วงเย็น
เนื่องจากมีเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแถลงการฉบับที่ สิบสอง
คณะแพทย์ผู้รักษาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
ผ่าตัดระบายเลือดในช่องเยื่อหุ้มปอด
ผลการผ่าตัดพบว่ามีจุดเลือดออก
ซึ่งเกิดจากการฉีกขาดของพังผืดในช่องเยื่อหุ้มปอด
และสามารถหยุดจุดเลือดออกนั้นได้ระดับหนึ่ง
ช่วงหลังเข้ารับการผ่าตัดไปสองวัน
จึงมีการแถลงการฉบับที่ สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน
พบมีอาการแทรกซ้อนอื่น
คือมีเลือดออกในทางเดินอาหาร
ภาวะติดเชื้อ และมีอาการขาดเลือดที่เท้าทั้งสองข้าง
แถลงการฉบับที่ สิบสี่ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
ผู้ป่วยมีความดันเลือดที่ควบคุมได้ยาก
จากภาวะติดเชื้อที่เท้าซ้าย
จำเป็นต้องตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้า
เพื่อควบคุมการติดเชื้อที่รุนแรง
ในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย จึงจำเป็นต้องผ่าตัดหยุดเลือดในช่องปอดซ้ายในคืนวันเดียวกัน
แถลงการฉบับที่ สิบห้า ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
โรงพยาบาลรามาธิบดี รายงานผลการรักษาที่ผ่านมาทั้งหมด
รวมถึงสาเหตุที่ต้องผ่าตัด
แม้ตรวจไม่พบเชื้อไข้เลือดออกแล้ว
แต่ผู้ป่วยยังอยู่ในขั้นวิกฤต
ที่มีภาวะโรคแทรกซ้อนที่เหลืออยู่

แถลงการฉบับที่ สิบหก ของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
โรงพยาบาลรายงานผลการรักษาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม
พบปอดขวาอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ
และลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งในวันที่ เก้า ธันวาคม ผู้ป่วยยังรู้
และสื่อสารได้โดยใช้ภาษากาย
แถลงการฉบับที่ สิบเจ็ด ของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน
รายงานว่าเนื่องจากวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพัน
ผู้ป่วยมีอาการทรุดลงจากภาวะปอดขวาติดเชื้อลุกลาม
จำเป็นต้องเพิ่มยาต้านจุลชีพและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
แถลงการฉบับที่ สิบแปด ของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
ผลต่อจากการเปลี่ยนก๊าซทำให้ไม่สามารถให้การรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจอย่างมีประสิทธิภาพได้
จึงจำเป็นต้องผ่าตัดปอดซ้ายออกในช่วงเช้าวันนี้
ทิ้งช่วงไป ยี่สิบสี่ วัน จนกระทั่งวันนี้ สิบแปด มกราคม สองพัน
โรงพยาบาลรามาธิบดีแถลงการผลการรักษาฉบับสุดท้าย
ชี้แจงอาการนายทฤษฎีสหวงษ์ไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที